คุณผู้ชมคะทางกสทชได้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมานะคะ

นอกจากนี้ก็มีหนังสือไปยังผู้ให้บริการค่ายโทรศัพท์มือถือทุกค่าย
ว่าห้ามเปิดเผยข้อมูลของลูกค้า
ซึ่งโทษสูงสุดในกรณีนี้เนี่ยถึงขั้นยึดใบอนุญาตประกอบกิจการเลยนะคะ
นายถากรตันทศิษย์เลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง

ได้ตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริง
โดยมีนายก่อกิจด่านชัยวิจิตรรองเลขาธิการกสทชเป็นประธาน
คาดว่าจะได้ข้อสรุปภายใน สามสิบ วัน
สำนักงานกสทชยังส่งหนังสือถึงผู้ให้บริการเครือข่ายโทรศัพท์เคลื่อนที่ทุกรายด้วยนะคะ

โทษสูงสุดจำคุกไม่เกิน สอง ปี ปรับไม่เกิน สี่แสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ
และหากตรวจสอบพบว่าผู้ประกอบการมีส่วนรู้เห็นสมรู้ร่วมคิด

โทษสูงสุดถึงขั้นยึดใบอนุญาตประกอบกิจการ
ล่าสุดนางวิไลเคียงประดู่ผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการอาวุโส
ส่วนงานประชาสัมพันธ์ เอ ไอ เอส ออกมายืนยันว่า
บริษัทให้ความสำคัญสูงสุดกับการปกป้องและรักษาข้อมูลส่วนบุคคลของลูกค้า
พร้อมทางทบทวนและยกระดับการควบคุมการทำงานภายใน
เพื่อป้องกันการกระทำความผิดและการทุจริตในองค์กร
รวมทั้งเพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัยด้านสารสนเทศ
เพื่อไม่ให้เกิดเหตุซ้ำรอยเดิมค่ะ